เจ๊ก็ยกถาดขึ้นมาเลยเดินไปถึงท่านเจ้าวาด
สะดุดล้มฮะถาดข้าวถาดแกงเนี่ยโอ้โหกระเด็นใส่เจ้าวาด
เผินเหมือนจะเป็นอุบัติเหตุ

แต่เจ้าวาดบอกว่าโอ้โหไม่ใช่หรอกโยมมากลั่นแกล้งอัตมาอ่า

ผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
ทำได้ดีมากค่ะ
สุดยอดเลยค่ะคุณพี่สุดยอด

ค่ะว่าเป็นอย่างอุบัติเหตุ
อันดับแรกเอาหลวงตาไปหาหมอนะคะ

ญาติโยมอยู่เต็มศาลาอยู่เลยค่ะ
บ่เป็นหยังมื้อนี้ญาติโยมเขาอยู่เต็มศาลาอยู่ค่ะ
คุณตาค่ะคุณตาเป็นผู้อาวุโสดูด้วยนะคะดูด้วย
จัดการเด้อค่ะเมื่อวานเห็นว่ามันไล่สดตา

ไปบวชหรือสมควรสิอยู่วัดนี้หรือสมควรอยู่วัดอื่น รบกวนพ่อแม่พี่น้องทุกผู้
ระองค์นี้นะคะได้ทำการขาย
โล่งตกซึ่งเป็นโล่งเย็น นะคะ ท่านได้ขาย
ลงสุดร่มเย็นประจักษ์พยานของเรามี ประยานบุคคลของเรามีทางที่นี้ดิฉันต้องขอกราบประทานอภัยอีหลีต้องขอกราบขอโทษอีหลีดิฉันก็รู้ตาเนี่ย ทางเราหนึ่งผ้ายังกิน จะไปเฮ็ดจังซั่น
เราต้องศึกษากันดีๆด้วยนะถือว่าเฮา

ไล่ผ้าหนีซะเลยเราเนี่ย โอ้ย ปิดเครื่องขยายซะปิดเครื่องขยายซะพอแล้วพอแล้วพอพอพอกินกันดอกพอแล้ว
ค่อยคุยกัน ถ้าถ้าเฮ็ดผิดก็ผิดก็โยมเฮ็ด
พาบ่มี
คลิปนี้เป็นคลิปหลังจากเกิดเหตุที่เจ๊บัวบานแกไปสะดุดล้ม
แกบอกแกสะดุดล้มแล้วถาดอาหารเนี่ยโอ้โหไปคว่ำใส่ท่านเจ้าวาดวัด
ไปไปพูดใส่ไมค์ประกาศออกลำโพงเพื่อจะขอเสียงโหวตจากชาวบ้านในพื้น
ที่จะขอฉันธรรมติว่าจะให้เจ้าวาดเนี่ยออกจากวัดนี้ไหม
คือมันมีเหตุอยู่นั่นแหละนะมันมีเหตุที่เขาบอกว่าเขาไม่พอใจเจ้าวาดวัด
แต่เรื่องสะดุดล้มเนี่ยเขายืนยันว่าเขาสะดุดล้มจริง
คือตอนที่ล้มลงไปเห็นไหม แบบเซหงายเลย ค่ะ
แต่ว่าด้วยคนที่เห็นคลิปนี้ก็บอกว่าเอ๊ะเหมือนคนถ่ายจะรู้ได้ยังไงว่าจะมีอุบัติเหตุ
เพราะว่าถ่ายตามคุณพี่เขาตั้งแต่ต้นเลย

ก็ถ่ายคลิปไปตลอดตั้งแต่ต้นเหมือนรู้ว่าจะมีอุบัติเหตุนี้

เจ๊บัวบานแกก็เดินแบบอย่างนี้แล้วก็บอกว่าสะดุดล้มสะดุดล้ม
ก่อนจะไปอยู่ที่หน้าวัดแล้วก็ประกาศผ่านเครื่องขยายเสียง
ขอเสียงโหวตจากชาวบ้าน เพื่อขอฉันธรรมติว่าจะให้เจ้าวาดวัดรูปนี้
หลวงตารูปนี้ออกจากวัดหรือว่าจะให้อยู่ต่อ
ถามว่าอยู่ดีจะมาโหวตอะไรเรื่องนี้
คือเจ๊บัวบานแกบอกว่ามีปัญหาก็คือเรื่องจ้าวาดวัด
เอาโรงเย็นนะเอาข้าวของเครื่องใช้ในวัด
ออกไปขายโดยไม่ปรึกษาคณะกรรมการวัด
แต่ชาวบ้านบางส่วนก็บอกว่าเอานั่นเรื่องของกิจการในวัดเรื่องของสงฆ์เขา
ก็เป็นเรื่องของคณะกรรมการวัดจะต้องจัดการหรือเปล่า
แล้วทำไมต้องมาเนี่ย มาสะดุดอะไรอย่างนี้
แล้วแกงเกิงร้อนอะไรทั้งนั้นไปโอ้โหราดใส่หลวงตาหมดเลย ค่ะ
ชาวบ้านก็ไม่พอใจนะครับทุกผู้ชมครับ
ในส่วนที่เขาบอกว่าเขาเห็นด้วยกับเจ๊บัวบาน
เรื่องขายของขายของในวัดอันนั้นก็อีกส่วนหนึ่งนะ
แต่เรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยทำอย่างนี้ไม่ได้

แต่อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเพศนะอันนี้เกี่ยวกับตัวบุคคลนะครับ

วัดแห่งนี้คือวัดเจริญวารีนะครับ
อยู่ที่บ้านโนนพยอมตะบนโนนพยอมอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น
ล่าสุดหลังจากเกิดเหตุการณ์ในคลิปนี้
คือท่านก็ปวดแสบปวดร้อนตามตัวไปหมดนะ ค่ะท่านก็อายุเยอะแล้ว
ใช่ครับนี่ฮะถวายพระทหารเช้าเช้าวันนี้นี่เองดูฮะคือแขนเขินมือเนี่ยถูกน้ำแกงถูกแกงราด
ท่านก็เลยไปแจ้งความนะครับเมื่อบ่ายที่ผ่านมานี่ฮะ

นี่ตอนที่โอ้โหเห็นไหม

ก็อยู่ดีโยมมาจะถวาย พระทหารเช้า ลาดมาทั้งถาดเลยอะทั้งสำรับเลยอะ
พระประเสริฐฐานุตโรนะครับ ท่านอายุหกสิบสองปีเป็นเจ้าวาดวัดเจริญวารี
อยู่ที่บ้านโนนพยอมตำบลโนนพยอมอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น
วันนี้ท่านเจ้าวาดไปแจ้งความที่สพชนบทนะครับบอกว่าถูกเจ๊บัวบาน
ชาวบ้านโนนพยอมชุดเหลืองในคลิปอะนะ เอาถาดอาหารมาเทราดใส่ร่างกาย
ขณะถวายจังหันเช้าจังหันก็คือพัฒนาหารเช้าอาหารเช้า
โดยบอกว่าขอแจ้งความในข้อหาทำร้ายร่างกายนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าวันนี้
พระประเสริฐท่านบอกว่าวันนี้เป็นวันพระมีชาวบ้านมาทำบุญ
มาถวายจังหันเช้าตามปกตินะครับรวมถึงเจ๊บัวบานด้วย
แต่เจ๊บัวบานเนี่ยไม่พอใจอัตมาอยู่มีเรื่องไม่พอใจเจ้าอาวาสวัดอยู่
กรณีที่เจ้าวาดวัดขายโรงเย็นนะโรงศพแช่เย็นของวัดอะ
แต่หลวงพ่อท่านบอกว่ามันชำรุดแล้วนะแล้วก็เอาพวกถ้วยชามที่มันใช้งานใช้การ
ไม่ได้แล้วเนี่ยเอาไปขายลักษณะขายของเก่าเพราะมันถูกน้ำท่วมพังเสียหาย
ขายไปเมื่อสองอาทิตย์ก่อนทั้งหมดเนี่ยราคาหกร้อยบาท แต่ไม่ได้บอก
คณะกรรมการของหมู่บ้านนะแล้วเจ๊บัวบานก็ยังมากล่าวหาอีกหลายเรื่อง
หาว่าพระประเสริฐเนี่ยวางตัวไม่เหมาะสมในการเป็นเจ้าอาวาส
และประกาศให้ชาวบ้านเนี่ยลงมติกันว่าจะขับไล่พ้นวัดหรือไม่
หลังจากถูกเหตุการณ์เมื่อเช้าถูกแกงราดพระประเสริฐบอกว่า
ท่านก็ปวดแสบปวดร้อนตามร่างกายไปหมดคือแกงเนี่ยกระเด็นเข้าตาเลยนะฮะ
เด็นเข้าตาเลยต้องรีบไปล้างน้ำอะไรกันเลยนะเนี่ยตอนนี้ยังไม่หายดีเลย
แล้วก็ไปหาแพทย์มาแล้ว แล้วมีแผลที่ถูกสำรับเนี่ย
แทกใส่ใบหน้าด้วยนะฮะคือเข้าแว่นตานี่ตาบวมเลยนะ
หน้าข้างขวานี่บวมเลยยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นยังไง
ก็ไม่ยอมความต่อให้เจ๊บัวบานมาขอโทษก็ไม่ยอมความ
เพราะพระประเสริฐท่านบอกว่าท่านดูแล้วเนี่ยเจตนาคือตั้งใจ
จะมาทำร้ายร่างกายเพราะฉะนั้นต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ถ้าจะให้ยกโทษ พระประเสริฐบอกว่ายังไงรู้ไหม ต้องเอาเงินทำขวัญมาสามล้าน เพราะถือว่าทำให้หลวงพ่อเนี่ยอับอายมาก ค่ะ อืม

วาดวัดบอกว่าเจ๊บัวบานเนี่ยต้องเอาเงินมาสามล้านนะ
ค่ะนะเพื่อเยียวยานะถ้าเกิดจะให้ถอนแจ้งความในคดีนะ
ยืนว่าจะเอาให้เรื่องให้ถึงที่สุดนะฮะ
ถือว่าทำให้ท่านเนี่ยเสื่อมเสียแล้วก็อับอายเอาฟังทางฝั่งเจ๊บัวบานบ้าง
เจ๊บัวบานบอกว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ เจ๊บัวบานเนี่ยเธอยืนยันว่า
ปัญหาเรื่องโรงเย็นกับความไม่พอใจต่างในตัวเจ้าวาดวัด
ไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เช้าวันนี้ที่สำลักสำรับอาหารเนี่ย
หกใส่ท่านเจ้าวาด ที่เดินไปเนี่ยจะถวายอาหารเช้าภัตตาหารเช้ากับเจ้าวาดวัดเนี่ย
มันเป็นอุบัติเหตุจริง อืมเจ๊ยืนยันว่าเป็นอุบัติเหตุ
นี่นี่เจ๊บัวบานถามว่าเอาเจ๊แล้วไปเกิดอุบัติเหตุอย่างนี้ขึ้นได้ยังไง
เจ๊บัวบานบอกว่าโอ้โหช่วงนี้พักผ่อนน้อย จังหวะนั้นมันวูบจริง
เนี่ยพอเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วมีคลิปเผยแพร่ออกไปคนเข้ามาต่อว่าเธอทางโซเชียลเยอะแยะไปหมด
บางคนถึงขั้นมาเหยียดเพศสภาพด้วยเธอยืนยันว่าที่ผ่านมาเธอทำบุญใส่บาท
ถวายอาหารพระช่วยเหลือวัดแห่งนี้ทุกอย่างทำมาหลายปีด้วยความตั้งใจ
แต่ในส่วนของตัวเจ้าวาดวัดเนี่ยช่วงหลังเธอมีความกังขา
เกี่ยวกับพฤติกรรมหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องการนำทรัพย์สินที่ญาติโยม
เอามาถวายวัดเอามาบริจาคเอาไปขายโดยไม่บอกคณะกรรมการหมู่บ้าน

ครับ
นี่ฟังทั้งสองฝ่ายนะฮะค่ะเอาเป็นว่า
หลวงพ่อท่านเจ้าวาดวัดท่านไปแจ้งความ
แล้วเมื่อสักครู่นี้ท่านเห็นภาพก็คือตำรวจเนี่ย
ก็เรียกทางเจ๊บัวบานเนี่ยมาสอบปากคำแล้ว
พันธุ์ตำรวจเอกชาญศิลป์นาสูงชนภูมิกับการสพชนบทบอกว่า
เจ้าวาดวัดท่านก็ให้ปากคำเรียบร้อย
ท่านบอกว่ามีพยานนะมีคลิปเป็นหลักฐาน
ตำรวจก็เรียกเจ๊บัวบานมาสอบปากคำเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จ้าวาดวัดยืนยันว่าต้องการดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกาย
เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวรอตามขั้นตอนก็คือหนึ่ง
รอดูเรื่องของใบรับรองแพทย์
ว่าบาดแผลของจ้าวาดวัดเนี่ยเจ็บมากเจ็บน้อยขนาดไหน
ขณะเดียวกันก็จะตรวจสอบจากคลิปหลักฐานเนี่ย
ในกล้องเนี่ยฮะที่มีคนบันทึกเอาไว้ได้หรือว่าพยานแวดล้อม
ว่าตกลงแล้วเจตนาของเจ๊บัวบานเนี่ยคือจงใจหรือว่าเป็นอุบัติเหตุ
สะดุดล้มจริงหรือเปล่าค่ะหรือว่าจะจงใจ

นะคะโอ้โห คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเลยทั้งหน้าจอแล้วก็เพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวส์โชว์
ก็บอกว่าถ้าหลวงพ่อท่านจะผิดจะถูกยังไงก็ขอให้มีการตรวจสอบ
ตามขั้นตอนอย่างถูกต้องน่าจะดีกว่า แต่เจ๊แกก็ยืนยันว่าเป็นอุบัติเหตุ ครับ อ่า